คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวของเด็กหญิงสองคน
คนแรกอยู่ที่เชียงใหม่นะฮะเธอรักเสียงเพลง
หลังเลิกเรียนเธอก็ไปเปิดหมวกร้องเพลง

ปียอมเสียสละที่จะไม่เรียน
เพื่อให้พี่สาวของเธอได้เรียนคนเดียว
เพราะว่าครอบครัวไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมให้ทั้งสองคนนะครับ
แต่ตัวเธอเองก็เสียสละด้วยการไปช่วยคุณพ่อ
ในการร้องเพลงหาเงินไปฟังเสียงเพราะของน้องคนนี้กัน
ผู้ชายใจ

เสียงดีมากไพร้อมากเลยอะ

น้องปวีนาบรวมสินหรือว่าน้องกิ๊บอายุ สิบห้า ปี
น้องกิ๊บตระเวนร้องเพลงตามพ่อ
ที่เป็นเซลล์ขายแปลงสีฟัน
ไปร้องกันบริเวณตลาดสดเทศบาลสองตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะครับ
ใครผ่านไปผ่านมาโอ้โห ต้องหยุดชื่นชมน้องกิฟต์เนี่ยนะฮะ
กิ๊บบอกว่าเธออาศัยอยู่ที่อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี

แต่ไม่มีโอกาสได้เรียนต่อชั้นมสี่แล้วคุณ
เนื่องจากฐานะทางบ้านยากจนนะครับ
เธอก็เลยยอมเสียสละให้พี่สาวได้เรียนก่อน
ตอนนี้ออกเดินสายร้องเพลงตามจังหวัดต่าง
เพื่อสร้างรายได้ช่วยเหลือครอบครัว
ในการส่งให้พี่สาวแล้วก็น้องชายอีกคนได้เรียนหนังสือ
พร้อมทั้งเก็บเงินเป็นทุนการศึกษาสำหรับตัวเธอเอง
หรือน้องกิ๊บในอนาคตเห็นไหม
คุณป้าคุณลุงเขาก็มาดูนะฮะโอ้โหได้ยินเสียงน้องแบบนี้นะครับ
หากผู้ใจบุญท่านใดต้องการที่จะช่วยสนับสนุนการศึกษาให้กับน้องกิฟต์
สามารถที่จะร่วมบริจาคเงินได้ตามเลขที่บัญชีที่ขึ้นหน้าจอนี้เลย
เด็กดีเด็กขยันเด็กกระตันยูแบบนี้น่าช่วยเหลือนะคุณ
เก่งต้องช่วยเหลือนะครับ

เด็กหญิงปติญญาคำมาหรือว่าน้องแก้มอายุสิบขวบ
เป็นนักเรียนชั้นปห้านะครับ
ไปดูที่เชียงใหม่นะฮะนี่ฮะอยู่ที่โรงเรียนวัดแม่แก๊สอำเภอสันทราย
ใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียนตระเวนออกเปิดหมวกกับพ่อและก็แม่

แก้มบอกว่าหนูเริ่มฝึกร้องเพลงมาตั้งแต่อายุสามขวบนะครับ
โดยพ่อเป็นคนสอนจากนั้นก็ตระเวนไปประกวดตามวัดต่าง
จนถึงรายการทีวีก็ไปประกวดมาแล้ว
ซึ่งนักร้องในดวงใจของน้องแก้มก็คือคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นั่นเองแม่พึ่งนะครับ
ฟังเสียงเพราะของน้องแก้มกันหน่อยครับ

เนี่ยดังใช่ไหมพี่ เต้ ดัง มากๆนะครับออกทุกรายการนะครับ
อายุตั้งแต่สามขวบออกรายการแล้วนะฮะ
เป็นเด็กหญิงยอดกระตันยูอีกด้วยนะครับ
ใครสนใจติดตามผลงานของน้องแก้ม
นี่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษเราขึ้นหน้าจอให้อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าคุณแม่ของน้องแก้มเนี่ยจะคอยถ่ายทอดสดนะจะคอยเฟซไลฟ์นะฮะของน้องแก้มในการร้องเพลงทุก ๆ ครั้งเลยนะครับที่น้องแก้มนะเขาออกไปตระเวนร้องเพลงและใครอยากจะช่วยเหลือครอบครัวของน้อง
ก็สามารถที่จะช่วยได้ด้วยนะครับ